คุณผู้ชมเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
คนเราเกิดมาใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ
เพราะอะไรเสมหะก้อนเดียวเนี่ย เกือบเอาชีวิตไม่รอด

คุณผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะเธอเป็นหวัดแล้วก็มีเสมหะ
จังหวะที่ไอปรากฏว่าเสมหะมันหลุดไปอุดตันหลอดลม
หายใจไม่ออกหมดสตินะคะต้องไปจอดรถข้างทาง
แต่เคราะห์ดีมากที่พลเมืองดีเห็น
ที่ชาวบ้านเห็นก็เลยช่วยกันเอาตัวเธอลงมาจากรถ

อยู่ข้างทางเลยนะอยู่ข้างทางเลย อุ้ยอ่านแบบนี้พี่กลัวนะ เนี่ย
เช้าเช้าเนี่ยพี่จะมีเสมหะ เออ นั่นไง ค่ะ แต่พี่เบิร์ตอย่าเป็นอะไรตอนนี้นะ

แซวเล่นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเอาจริง
คือเรื่องนี้อยากนำเสนอไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
นี่เป็นจังหวะที่พลเมืองดีแล้วก็พยาบาลค่ะ

คุณผู้หญิงท่านนี้ท่านอายุห้าสิบปีนะคะ
นอนหมดสติอยู่ริมถนนที่ศรีราชาชนบุรี
ท่ามกลางชาวบ้านที่ก็ยืนให้กำลังใจ
อย่างใจจดใจจ่อนะคะลุ้นกันแหละค่ะ
เพราะผู้ป่วยหัวใจเต้นอ่อนมาก
ระหว่างนั้นก็มีการโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วยอีกแรง
พอรถพยาบาลมาถึงนี่มาแล้วแอมบูแลนซ์นะคะ

ที่เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญช่วยปั๊มหัวใจต่อนะคะ
พร้อมกับทำการสอดท่อหายใจ
ทำให้ผู้ป่วยสำลักเอาก้อนเสมหะออกมาได้
ตอนนั้นแหละค่ะสัญญาณชีพเริ่มกลับมา

จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงรีบลำเลียงผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
คุณผู้หญิงท่านนี้เธอขับรถสีเทามามุ่งหน้าจะเข้าศรีราชา
แต่ระหว่างทางเกิดอาการสำลักเสมหะจนหายใจไม่ออก
เธอก็เลยหยุดรถข้างทางแล้วเกิดหมดสติคาเบาะที่นั่งค่ะ
เพราะดีมากที่มีพลเมืองดีผ่านมาเห็นก็เลยช่วยกัน
ยกตัวเธอลงมาจากรถและปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ก่อนที่จะเรียกกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
ล่าสุดมีรายงานว่าผู้ป่วยมีอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่แล้วก็อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ
เห็นไหมคะเสมหะก้อนเดียวเกือบถึงตายได้นะคะ
นำเรื่องนี้มาเตือนภัยใช้ชีวิตอย่าประมาท
ทำทุกวันให้เป็นวันแรกเหมือนวันแรกของวันสุดท้ายของชีวิตนะ
เรื่องของเสมหาก็ต้องแก้ด้วยการดื่มน้ำเยอะ
ให้ในช่องปากมีแบคทีเรียมันก็จะไม่มีก้อนเสมหะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ

เขาเพิ่งจะผ่านจากโรงพยาบาลมา